คนไทยรักชาติและศาสนา
เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปลี่ยมเนื้อนาบุญ
ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานทุน
สยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ เอาละ จบลงไปแล้ว ยิ้มไหมครับร้องเสร็จแล้วยิ้มไหม
นะ ถ้ามันสำเร็จจริงอย่างที่เกลฝันไว้
เกลจะรู้สึกดีแค่ไหนคะ?

จะได้ไม่ต้องทนเจ็บเวลาไปฟอกไต

ครับสำหรับเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท

ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
นี่ไม่ใช่แค่ร้อง

มาอยู่ที่แขนรอมาแล้วสองปีกว่าค่ะจนตอนนี้ค่ะสำเร็จแล้วค่ะ
เพราะว่าร้องได้ในเพลงเก่งแบบนี้รับแล้วค่ะสี่หมื่นบาท
บาทนะครับไม่ต้องไปกู้ไปอะไรกันที่ไหนนะครับ
มารายการของเราแค่ร้องเพลงได้แค่สามเพลงเท่านี้แหละครับ
รับไปเลยสี่หมื่นบาท
โล่งใจ เบาใจ เหมือนยกภูเขาออกจากอกไหม ค่ะ มาก
ยินดีกับเกลด้วยนะ ทำได้สำเร็จ จากความสามารถของตัวเอง สำเร็จ

โอเค แม่คะ ชื่นใจไหม

ดีใจกับเกลด้วยได้สักทีค่ะ
ทุกครั้งที่ไปฟอกไต
จากจุดที่ตรงคอเนี่ยเขาบ่นอะไรให้แม่ฟังมั่ง

แม่พาไปเย็บใหม่ที่โรงพยาบาลหน่อยไหมขาด
อีกไม่เท่าไหร่เดี๋ยวขาดอีกแล้ว
ไปบ่อยก็เกรงใจหมอเขา
แม่ก็มีความดันเบาหวาน เบาหวานนี่มันเป็นกรรมพันธุ์เหรอคะแม่
ที่บ้านมีใครเป็นมั่ง ก็เนี่ยพ่อเป็นแม่เป็นนี่เพิ่งมาเจอได้
สักไม่กี่เดือนเพิ่งเจอตอนแรกความดันมาก่อนแล้วก็มันก็
มันก็จะควงคู่กันมา มาคนเดียวไม่ได้ก็จะควงคู่ ค่ะ
แต่เกลนี่คือหนักสุด หนักสุดนะหนักสุด
คุณยายล่ะคะเป็นเบาหวานไหมเป็นเบาหวานความดัน
เป็นโรคหัวใจโรค เกาต์ ค่ะ และ ก็ไตด้วยเกา โอ้โห คนเดียวมาหมด เลย
คุณจืดและโชกุล รักษาสุขภาพนะคะ
ทีนี้โอ้โหรายจ่ายมันไม่ยุบยับไปหมดเลยเหรอคะคุณแม่
ไม่อยากจะบรรยายเลยเรื่องรายจ่าย
เงินผ้าออกออกมาหมดออกมาหมด

คือบางทีซื้อกับข้าวมาก็ให้ทุกคนกินก่อน
แม่กินที่หลัง บางที
กับข้าวน้อยแม่กินสิบอกเออกินก่อนเดี๋ยวแม่กินทีหลังแม่ยังไม่หิว

สังเกตนะในบ้านนี้แต่ละคนก็มีมุมเศร้าที่ไม่ค่อยบอกกัน
อย่างเกลเขาก็มีมุมอยู่ช่วงนึงที่เขาไปร้องไห้

แม่เองก็มีมุมที่เงินมันไม่พอ
คุณพ่อใหญ่ก็ไม่เคยบอกเกลว่ามีหนี้

ก็เขาไม่ค่อยสบายก็ไม่อยากทุกข์อะไรไม่อยากบอกเขาเก็บไว้ในใจ
แล้วก็แก้ไขตัวเอง
เกลวันนี้ได้ฟังเรื่องราวที่แท้จริง

รู้สึกมันเจ็บข้างในใจ
ว่าช่วยเหลือครอบครัวไม่ได้
มันบางทีมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ค่ะพี่
ในวันนี้เกลเข้าใจแม่มากขึ้นไหม
มากค่ะ มากขึ้น
พี่ว่าเท่านั้นแหละที่แม่ต้องการจากเกล
บางครั้งแม่คงอยากได้กำลังใจบ้าง

กว่าบางครั้งเกลคงอยากได้กำลังใจบ้าง
คุณแม่ค่ะมาวันนี้นอกจากได้แข่งเกม
เพื่อเอาเงินไปบรรเทาสภาวะความตึงในบ้านเรื่องของเงินแล้ว
กว่าวันนี้ได้คุยกัน
กว่าหลังจากนี้ครอบครัวคงจะได้รักกันมากขึ้น

เวลามีอะไรไม่เข้าใจคงจะได้เปิดอกคุยกันมากขึ้น
แต่ว่าแม่เหนื่อยบางครั้งอาจจะตึงไปบ้าง อาจจะไม่ได้พูดกัน
อาจจะไม่ได้ใช้ความอ่อนโยนเข้าหากัน
สถานการณ์ที่บ้านจะดีขึ้นจะอ่อนโยนขึ้น
หมายรวมถึงเกลด้วยและแม่ด้วย
ก่อนจะฟังเพลงโจทย์ขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะ

คุณแม่ค่ะเกลคงเดินไม่สะดวกอะค่ะ
เชิญคุณแม่ได้ไหมคะรบกวนคุณแม่นะคะ

ค่อยได้กอดเลยเนาะวันนี้กอดกันนิดนะแม่นะ
แม่ทำทุกอย่างเพื่อทุกคน
หนูก็รักแม่
แม่เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่แม่ทนได้
แม่เห็นทุกคนในบ้านมีความสุขแม่ทนได้

กำลังใจแม่ทั้งบ้าน

เรื่องหัวใจ นะคะ
ทีนี้เอามาเป็นพลังค่ะ
กับเพลงเพลงนี้ค่ะเพลงที่สี่ค่ะ

โทรเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาทมาเลยครับ

เกลหายใจทันไหมเนี่ย

หยุดก็ได้นะครับถ้าอยากจะรับ

พอที่เราจะไปจัดการเรื่องราว

ต่อ นะครับต้องระวัง

เด็ดขาด เพราะถ้าผิด

จบการแข่งขันเลยค่ะตัวช่วย
ก็ยังอยู่เหลืออีกหนึ่งแผ่นป้าย
คิดดูให้ดีนะฮะตัดสินใจให้ดีนะครับ

สำหรับเพลงที่สี่มูลค่า

น้องเกลครับจะสู้

ตอนนี้เหลือใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายน้องเกลจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าพร้อมแล้วก้าวลงมาค่ะเกล

เกลคะ สายตาสี่คนค่ะพ่อใหญ่แม่ดาวเรืองพี่จืดน้องโชกุน
ตอนนี้มองด้วยความรักและความเป็นห่วงเกล
และกำลังใจขอให้เกลโชคดีนะคะรับพลังมาจากพวกเขาค่ะ

เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมั่น
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ
อกหวามหวั่นไหว หวั่นใจ ผู้ชายรูปหล่อ
อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะลอเกอ

น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม ร้องได้ให้
ลูกทุ่งสู้ชีวิต